เอาละครับคุณผู้ชมมาพูดถึงเรื่องของวันนี้ที่
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกสลากนะครับ
ประจำงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ

สุโขทัยเขามีเลขในใจแล้วนะคุณนี่มีเลขในใจแล้ว
เช่นเดียวกับที่ชัยนาฏประชาชนก็ไปแห่ซื้อเลขในใจ ห้าเก้า
เพราะอะไรคุณพศไง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กำลังจะผ่านไปตอนนี้ ห้าเก้า กับ หกสิบ เนี่ยหายากนะ หายาก
หาที่ไหนเอาไปซ่อนไว้ที่ไหน

ประชาชนจำนวนมากออกมาหาซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลนะครับ
แผงค้าหน้าธนาคารกรุงไทยสาขาชัยนาธ

เลขที่นักเสี่ยงโชคต้องการมากที่สุดอย่างที่บอกเลยครับ ห้าเก้า นะฮะ
เลขดังกล่าวขายเกลี้ยงแผงไปนานแล้ว
บางคนหาซื้อตัวเลขข้างเคียงนะครับ

ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าห้า ห้าสี่ ห้าสาม ก็อันนั้นมัน
ข้างเคียงข้างเคียงขอขอแค่ซ้ายกับขวา เออแค่

ส่วนราคาสลากนั้นก็ยังปกตินะครับ แปดสิบ บาทนะครับ

ชุดละ ห้าถึงสิบ ฉบับขายในราคา หนึ่งร้อย บาทต่อฉบับ

อันนี้แจ้งได้ นะฮะ เบอร์โทรศัพท์แจ้งสำนักสลาก ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สี่ หก หก นะครับ ตั้ง ยี่สิบบาทนะ ค่ะ
ส่วนที่สุโขทัยนะครับตามแผงค้าถนนเทศบาลดำริสาม
สวรรคโลกก็มีนักเสี่ยงโชคมาออกซื้อหาเลขเด็ดจำนวนมากนะครับ
โดยคุณพี่ดารัฐมั่นทองแม่ค้าสลากบอกว่า
ช่วงนี้มีนักเสี่ยงโชคออกมาหาซื้อกันเยอะเลยนะครับ
เพราะว่าเป็นงวดสุดท้ายของปีไงคุณ
และเลขที่นักเสี่ยงโชคหาซื้อก็จะเป็นเลข ห้าเก้าเก้าห้า เหมือนกัน
นอกจากนี้เป็นเลขหกศูนย์ศูนย์หกซึ่งเป็นเลขท้ายหน้าของปีหน้า
คืองวดสามสิบธันวาคมนี้ดันเป็นงวดแบบนี้คุณ
จริงต้องเป็นวันที่หนึ่งมกราคมใช่ไหม
เท่ากับงวด สามสิบ ธันวาคมที่จะออกวันนี้เขาเลยถือว่าเป็น
งวดข้ามปีงวดสองปีควบ

คืองวดก้าวเข้าสู่ปี หกสิบ ผ่านพ้นปี
นะครับ แล้วก็เลขมงคลอีกเลขหนึ่งนะครับที่หาซื้อกันเยอะก็คือเลข หนึ่งศูนย์ แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับ